กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิต
คุณผู้ชมครับและวินาทีนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญสำหรับ
เชิญกับวิกฤตอันหนักหน่วงของครอบครัวอยู่นะครับ
แล้วก็ต้องการที่จะไปต่อชีวิตต่อลมหายใจกันจริง
จริงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาลุ้นกันว่า
ครอบครัวนี้จะตอบคำถามให้ถูกถึงสี่ข้อหรือไม่
เพราะถ้าตอบคำถามได้หนึ่งข้อรับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกสี่ข้อรับเงินทุนสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
และตอนนี้นะครับครอบครัวของพี่จ๋านั่งอยู่ข้างหน้าเรานี่แล้ว

ถ้าพร้อมแล้วผมขอเชิญพี่จ๋าขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องนะครับ
เรื่องที่หนึ่ง ใบมะกรูด
เรื่องที่สอง ศาสนา
เรื่องที่สาม เพลง
เรื่องที่สี่ เหรนยายมี
เรื่องที่ห้า อำเภอเหล่าขวัญ
พี่จ๋าอยากจะเลือกตอบ

จ๋าเลือกคำถามเกี่ยวกับเรื่องใบมะกรูดนะครับ
ทำไมถึงเลือกข้อนี้ครับทำไมถึงเลือกเรื่องนี้

จ๋าเก็บใบมะกรูดนี้มากี่ปีแล้วครับ

ใบมะกรูดเนี่ยเข่งนึงเนี่ยพี่จ๋าเคยชั่งน้ำหนักอยู่ไหม

เพราะฉะนั้นคำถามของข้อนี้คือสิ่งนี้ครับ
คำถามมีอยู่ว่า ใบมะกรูดถุงไหน หนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมครับ
ถุงที่หนึ่ง ถุงที่สอง ถุงที่สาม หรือว่าถุงที่สี่ครับ
สามารถให้พี่จ๋าเดินมาสัมผัสได้ทุกถุงครับ
เอาที่มั่นใจแล้วที่เราคิดว่าเราคุ้นเคยกับเขาเราอยู่กับเขามานานเราต้องรู้ครับ
ยกดูได้ชั่งดูได้เลยชั่งด้วยแขนของเราเองนี่แหละ
ก็เก็บใบมะกรูดคุ้นเคยกับใบมะกรูดมาสองปีแล้วค่ะ
ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะใกล้เคียงที่สุดค่ะ
คำถามที่มีอยู่ว่าใบมะกรูดถุงไหนหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
พี่จ๋าจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ใบมะกรูดถุงที่หนึ่งนะครับ
ได้คำตอบมาแล้วนะครับแต่ว่าเราจะยังไม่เฉลยเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบทั้งสี่ข้อในช่วงหน้าพร้อมๆกันนะครับ
จ๋ายังเหลือคำถามด้วยกันอีกสี่เรื่อง
จ๋าจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่จ๋าเลือกน้องบัว ที่จะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องที่พี่จ๋าจะเลือกให้น้องบัวตอบคือเรื่องอะไรครับ

เรื่องที่พี่จ๋าเลือกให้น้องบัวมาตอบนะครับคือเรื่องเพลง
ขอเชิญน้องบัวขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วชอบร้องเพลงแนวไหนลูก

ชอบลูกทุ่งเลยแหมโดนใจพิธีกรเหลือเกินนะครับ
จริงลูกเพลงลูกทุ่งก็คือเพลงลากเง่าของความเป็นไทยเราพี่อยากให้หนูต่อยอดจริงนะ
เอาละถ้าอย่างนั้นมาเข้าสู่คำถามนะครับ
และคำถามเรื่องเพลงก็คือ
ทุ่งกระโจมทอง ในเนื้อเพลงสาวเพชรบุรี
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
เรามีคำตอบด้วยกันสี่ตัวเลือกนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งเพชรบุรี
ตัวเลือกที่สองสุพรรณบุรี
ตัวเลือกที่สามนครปฐม
ตัวเลือกที่สี่สมุทรสาคร
พอเห็นคำถามหนูก็รู้คำตอบทันทีเลยค่ะ
เวลาหนูไปประกวดร้องเพลงก็
หนูก็จะใช้เพลงสาวเพชรบุรีไปประกวดค่ะ
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน

จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ตัวเลือกที่สี่นะครับก็คือ
จังหวัดสมุทรสาครครับ

บัวจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คนที่จะขึ้นมาต่อชีวิตบนเวทีแห่งนี้นะครับ
น้องบัวเลือกให้กับพ่อต้อมนะครับ
แล้วคำถามที่น้องบัวจะเลือกให้พ่อต้อมเป็นคนตอบ เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ

คำถามที่น้องบัวเลือกให้นั่นก็คือ

เชิญพ่อต้มขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ต้อมเป็นคนจังหวัดอะไรโดยกำเนิดครับ
เป็นคนจังหวัดนครปฐม

อยู่อำเภอเลาขวัญมากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณห้าปีกว่าๆ
ขวัญของเราอะไรดังครับ

แต่คำถามของอำเภอเลาขวัญ

ข้อใด ไม่ได้อยู่ในคำขวัญประจำอำเภอเลาขวัญ

ก็เรื่องศาสนาก็น่าจะเป็นเรื่องที่รู้ดีที่สุดครับ
แต่พอบัวเลือกคำถามเรื่องเกี่ยวกับเลาขวัญก็เริ่มกังวลใจบ้างนิดๆครับ
ทุกคำถามและทุกคำตอบจะพลิกวิกฤตชีวิตของพวกเราได้ขึ้นอยู่กับพ่อต้อมเหมือนกันนะครับ
ต้อมเลือกตอบข้อไหนครับ

และพ่อต้อมเลือกตอบมาแล้วนะครับก็คือข้อสองตะนาวศรีครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องด้วยกันเพราะฉะนั้นพ่อต้อมจะต้องเป็นฝ่ายเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ต้อมเลือกน้องเฟิร์นแต่เรายังเหลือสองเรื่องด้วยกันนะครับ
นั่นก็คือเรื่องศาสนาและเหรนยายมี
พ่อต้อม จะเลือกให้น้องเฟิร์น ตอบคำถามเรื่องไหนครับ

แล้วพ่อต้อมนะครับเลือกคำถามจากเรื่องเหลนยายมีขอเชิญน้องเฟิร์นขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านต่อไปครับ
จริงแล้วเนี่ยพี่คิดว่าข้อนี้คงจะไม่ยากเกินความสามารถของน้องเฟิร์นแน่นอนนะครับเอาใจช่วยนะฮะ
แล้วสำหรับคำถามที่พ่อต้อมเลือกให้หนูเกี่ยวกับเรื่องเหลนของยายมีคำถามมีดังนี้ครับ
เด็กคนไหน เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด ตัวเลือกที่หนึ่ง น้ำชา
ตัวเลือกที่สองน้องตรุษจีน
ตัวเลือกที่สามน้องแกรน
ตัวเลือกที่สี่ น้องกัจจัง
ถ้ามั่นใจน้องเฟิร์นต้องตอบนะครับ

คำถามที่มีอยู่ว่าเด็กคนไหนเกิดวันที่
และคำตอบที่น้องเฟิร์นเลือกนะครับคือตัวเลือกที่สี่

เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบทั้งสี่ข้อในช่วงหน้าพร้อมกันนะครับ
กับเกมต่อชีวิตครับ
ใบมะกรูดถุงไหน หนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม

จะได้เงินทุนไปต่อชีวิตถึงหนึ่งแสนบาทนะครับ